ถึงเรื่องปัญหาระดับชาติของวงการเพลงเลย
นั่นก็คือการละเมิดลิขสิทธิ์ของเพลงของค่ายเพลงเนี่ย
เกิดขึ้นมาเยอะมากเลยจนเหล่านักร้องคนในวงการบันเทิงเองเนี่ย
ก็แบบปาดเหงื่อไปตามกันนะคะ
เรียกค่าเสียหายในการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ย
เพลงละห้าแสนบาทก็ทำเอาอีกหนึ่งคนที่โดนเยอะมาก
คือพี่หนุ่มกะลานักร้องในสังกัดโอ้โหอ่วมอรไทยเลยล่ะคุณ
ออกมาเปิดใจก่อนหน้านี้ไปแล้วบอกว่าต้องมีการเคลียร์ค่าเสียหายเฉพาะตัวเองเนี่ย
เกือบสิบล้านเป็นหลักสิบล้านใช้คำนี้
เดี๋ยวไปฟังจากปากของคุณนิกวิเชียนผู้บริหารคนเก่งกันเลยค่ะ
เราช่วยอยู่แล้วครับเราช่วยทั้งแบบให้คำแนะนำให้อะไรต่าง
แต่ส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องเหมือนกับงานส่วนตัวเขาก็ต้องดูแลตัวเองกัน
แอดก็เรื่องหนึ่งหนุ่มก็อีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกัน
ทั้งหมดก็ทั้งคู่จริงก็คือไม่มีใครเจตนา
ก็คิดว่าเดี๋ยวพอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ย
เรื่องจริงเรื่องราวต่างมันคงปรากฏออกมาครับผม
เดี๋ยวขอปิดท้ายแซะอีกหนึ่งประเด็นคำถามนะคุณนะ
เพื่อที่จะไปแต่งงานกับพี่ก้อยรัชวินจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังกันชัดเลยค่ะ
มีข่าวว่าพี่ตูนจะแต่งงานกับก้อยก็เลยอาจจะช่วงปลายปีอาจจะไม่มีคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ค่ะเกี่ยวไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าก็ ไม่ค่อยรู้เรื่อง ภายในครอบครัวเขาเท่าไหร่

ไม่ได้เล่าเอาจริงก็ไม่ได้เล่าแต่ว่าหลายคนก็คงลุ้นครับ
ไม่เป็นไรไม่ทราบเรื่องแต่งงานไม่เป็นไรแต่ว่าแฟนเพลงเนี่ยน่าจะสบายใจกันได้